คนวางแผนว่าสงกรานนี้จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน
วันนี้ก็เลยมีหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำ

ต้อนรับผู้ร่วมเดินทางของเราวันนี้พี่ปุ๋ยนิทัศน์ค่ะ สวัสดีค่ะ

มาเด้อ มาเที่ยวอีสานบ้านเฮา มาเด้อ

ที่ขอนแก่นค่ะพี่ปุ๋ยเดี๋ยวจะพาไปหาจุด

มาที่นี่ฟินมากเลยเพราะว่าที่ร้านแห่งนี้เขามีตั้ง

รวมไปถึงโซนแบบธรรมชาติ
ชื่อร้านฟาร์มปลูกสุกนะคะ
อยู่ที่บ้านดอนยังตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จริงที่นี่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเป็นทั้งฟาร์มแล้วก็คาเฟ่
หรือเรียกง่ายก็คือเป็นคาเฟ่ที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้

อายุสี่สิบสามปีเขาเป็นเจ้าของฟาร์มปลูกสุก
คุณอนุสินเล่า ให้ฟัง ว่าเจ้ายักษ์ ไม้ตัวนี้นะ อีกที สวัสดีครับ ก็เลย
ใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งเดือน
ความสูงห้าเมตรกว้างเจ็ดเมตรแล้วก็ลึกห้าเมตรแน่
ใช้ไม้กว่าสองร้อยตารางเมตรในการสร้าง

เพราะว่าด้านในเป็นโครงเหล็กค่ะ ครับ
คือสามารถขึ้นไปเดินไปเหยียบไปถ่ายรูปเล่นได้เลย
และความ พิเศษ นี่ค่ะความพิ กินได้บ่ค่ะ
คือช่างก่อสร้างแล้วก็ออกแบบเป็นช่างที่มีความชำนาญด้านงานไม้ด้วยนะคะ
เป็นงานช่างที่เขาบอกว่าเขาเคยทำงานอยู่ที่ดิสนีแลนด์มาหลายประเทศแล้วนะ
หลายคนคงอยากจะรู้ว่าเจ้ายักษ์ไม้นี้มูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่
พี่เขาแอบกระซิบมาว่ามูลค่าเหรอก็ประมาณสองแสนบาทนะจ๊ะ
แล้วที่นี่เขาบอกว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยเจ้าของเขายังบอกอีกว่า
ฟาร์มแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ก็จะเนี่ยค่ะแต่ก่อนเป็นทุ่งนามาก่อนนะคะ
แล้วก็พัฒนาจนกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
มีสองโซนก็คือคาเฟ่อาหารเครื่องดื่ม
และโซนเกษตรก็คือจะเป็นทุ่งกว้าง

เพราะมันจะเหมือนแบบทุ่งรวงทองอะค่ะ
ช่วงนั้นธรรมชาติสวยงามเขียวขจี
และนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวนี่สามารถพายเรือเล่นได้ด้วย
ใบตองผมอยากพาพี่ปุ๋ยไปแล้ว

ใครสนใจพี่ปุ๋ยสนใจแล้วคุณชนะอยากจะพาพี่ปุ๋ยไป
ก็ไปพักผ่อนชมธรรมชาติและรับประทานอาหารชิวนะคะ
ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง
ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่ม
จะชวนพี่ปุ๋ยไปตอนไหนก็ได้

ช่วงนี้บอกว่าขอบอกเป็นช่วงที่บอกว่าวันหยุดนะเนาะ ค่ะ

แล้วความความสุขนี่เออมันคือความสุข เนี่ยดู